ต้องไปดูแลจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งจุดให้เช่า วัตถุมงคล
วัตถุมงคลให้บูชาวัตถุมงคลต่างการทำกิจกรรมต่าง
ภายในพระอุโบสถต้องเหมาะสมที่สุดนะครับ
ล่าสุดหลายวัดนะครับที่เราสำรวจเอามานะครับ
โดยทีมข่าวเฉพาะกิจของไทยรัฐทีวีก็พบว่ามีทั้งที่ปฏิบัติแล้ว
และยังไม่ได้ปฏิบัติอย่างที่นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีลงพื้นที่สำรวจ
วัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นี่คือวัดท่าการร้อง
ก็เป็นวัดชื่อดังวัดหนึ่งนะครับ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาทำบุญกันทั้งวันนะครับ
วันนี้วันออกพรรษาด้วยนะฮะทางวัดก็จัดให้นักท่องเที่ยวทำบุญในแบบต่างต่าง
เติมน้ำมันตะเกียงทำบุญลงศพซื้ออิดซื้อกระเบื้องเช่าบูชาวัตถุมงคล
ก็อยู่ตามจุดต่างของวัด ยังคงมีป้ายให้เห็นอยู่นะครับ
ส่วนภายในพระอุโบสถที่วัดท่าการร้องยังมีการจัดให้นักท่องเที่ยวทำบุญห่มผ้าหลวงพ่อยิ้ม
ด้วยการบูชาชุดละเก้าสิบเก้าบาทนี่ตามคำสั่งของคณะสงฆ์ท่านไม่ให้ทำนะ
ใช่ค่ะท่านไม่ให้ทำนะครับก็ยังทำอยู่นะครับ
ทีมข่าวของเราสอบถามเจ้าหน้าที่ของวัดบอกว่าเอ๊ะไม่ได้ดำเนินการอะไรเหรอ
หลังจากมีคำสั่งออกมาเนี่ยนะครับ ในการห้ามวัดทั่วประเทศตั้งจำหน่ายพระบูชาวัตถุมงคล
ภายในและบริเวณพระอุโบสถเจ้าหน้าที่ของวัดท่าการร้องบอกว่า
เจ้าอาวาสก็สั่งให้ทยอยเอาตู้รับบริจาคออกมาจากพระอุโบสถแล้วนะ
ส่วนวัตถุมงคลต่างเนี่ย ก็ไปจัดโซนให้นักท่องเที่ยวบูชาตามจุดต่างอยู่รอบบริเวณวัด
ก็ยังมีคงยังมีหลงเหลืออยู่บ้างในพระอุโบสถแต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะกระทบกับเรื่องรายได้ของวัดหรือไม่
กับคำสั่งที่ออกมา แม่จะไปห่วงเรื่องรายได้อะไรนะ ส่วนนักท่องเที่ยวที่มาทำบุญที่วัด
ก็มีสองฝั่งฮะทั้งเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยกับการจัดระเบียบแบบนี้ครับ
ค่ะ รู้สึกเฉยเพราะว่ามันวัตถุมงคลกับวัดมันอยู่คู่กันมานานแล้วไง ก็เลยรู้สึกว่าเฉย
อยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้เหมือนกันทั้งนั้นอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีมาตั้งแต่โบราณแล้วไงอยู่คู่กับวัดอย่างนี้แหละ
ครับก็เห็นด้วยครับพุทธศาสนิกชนได้มาทำบุญโดยความเริ่มสายศรัทธาในพุทธศาสนาจริงๆ
ส่วนการทำทานเนี่ยช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟวัดเนี่ยเราก็มาทำข้างนอกได้
อาจจะได้รับผลกระทบบ้างนะฮะแต่ถ้าเกิดพุทธศาสนิกชนที่เข้าใจในหลักธรรมของศาสนาที่เน้นให้เราทำความดี
เนี่ยก็คิดว่าระยะต่อไปเนี่ยก็

เพราะว่าทุกคนก็อยากทำบุญกับวัดอยู่แล้ว
ทำบุญด้วยได้ความดีด้วยแล้วก็ได้อิ่มบุญด้วยนะครับ
แต่ว่ามีอยู่วัดหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยา
รวิหารเนี่ยปรากฏว่าที่วัดนี้เนี่ย
เขาทำตั้งแต่วันแรกตั้งแต่มีคำสั่งของทางคณะสงฆ์ออกมาเลยนะ
ที่วัดนี้นะครับ ถ้าท่านเข้าไปเนี่ยภายในพระอุโบสถนะครับ
ก็จะพบว่าเรื่องของตู้จำหน่ายวัตถุมงคลต่างไม่มีแล้ว
แล้วหลวงพ่อโตนะครับที่ในพระอุโบสถที่เป็นพระองค์ใหญ่เลย
ปกติก็จะมีการห่มผ้าหลวงพ่อโต
ต้องมีลูกศิษย์ที่ขึ้นไปบนบริเวณหน้าตักขององค์หลวงพ่อ
แล้วก็รอรับผ้าที่โยนขึ้นมาแล้วก็โยนขึ้นไปห่มผ้าหลวงพ่อโตเนี่ย
อันนี้งดเลย เลิกจัดกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับ งดเลยนะคะ
ยกเลิกการห่มผ้าหลวงพ่อโตไปแล้วนะครับ
เนื่องจากมองว่าเป็นสิ่งไม่เหมาะสมตามที่คำสั่งของทางหัวหน้าคณะสงฆ์ท่านได้สั่งมานะครับ
พระพุทธศาสนาของเราก็จะพยายามกันไว้ส่วนหนึ่ง ให้อยู่นอกเขตพระวิหารหรือพระอุโบสถ รายได้ตอนนี้มันยังคำนวณไม่ได้คุณโยม เพราะเราเพิ่งเป็นข่าวแล้วก็เพิ่งผ่านช่วงนี้มาแค่สองสามวันมันยังประเมินไม่ได้
แต่ญาติโยมก็ยังมากันตามปกติ
อาจจะ ลดไปบ้างหรือเพิ่มไปบ้างก็เป็นบางวันนะตามโอกาส
เพราะวัดพนัญเชิงส่วนมากเทศกาลวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ประมาณนี้ญาติโยมจะมากันเยอะ
ยอดเช่าบูชาก็อาจจะลดลงบ้าง
ไปดูกันที่อ่างทองบ้างนะคะที่วัดต้นสนค่ะ
พระสงฆ์และสามเณรเขาก็เร่งทำการเคลื่อนย้ายวัตถุมงคลทุกชนิด
ที่อยู่ในวิหารพระศรีเมืองทอง
วัดต้นสนอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ออกไปไว้บริเวณห้องกระจกเรือนรับรอง

จำหน่ายวัตถุมงคลในโบสถ์และวิหาร
เนื่องจากพระอุโบสถและวิหารเป็นสถานที่ที่พระภิกษุใช้ทำสังฆกรรมตามพระวินัยนะคะ
ด้านพระเทพสุวรรณมุณีเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง

ทางวัดต้นสนก็เร่งดำเนินการจัดระเบียบที่จำหน่ายวัตถุมงคล
ตามคำสั่งมหาเถระสมาคมอย่างเร่งด่วนค่ะ
ส่วนประชาชนที่ต้องการจะเช่าบูชาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนั้น
ก็ยังคงมีให้เช่าวัตถุมงคลได้ตามปกตินะคะ
แต่ว่าจะย้ายไปอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามวิหารแทนค่ะ ครับ
เรื่องนี้ต้องยึดเรื่องของความเหมาะสมเรื่องของการ ดำเนินตามหลักของพระธรรมคำสอน
ของทางพุทธศาสนาเป็นหลักนะถ้าไปยึดเรื่องของรายได้ของวัดเป็นหลัก
จากการจำหน่ายวัตถุมงคลการมีกิจกรรมต่างเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวมันจะผิด มันจะเป็นพุทธภานิชไป
ใช่นะขึ้นต้นมาผิดเนี่ย เดี๋ยวมันจะออกดอกออกผลแล้วมันจะผิดไปกันหมดนะครับ